มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตจะต้องตัดสินว่าครอบครัวของแม่กุลจากจังหวัดนนทบุรีจะสามารถตอบคำถามถูกหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับเพราะถ้าถูกหมดนั้นหมายความว่าจะได้รับทุนสูงสุดไปต่อชีวิตช่วยเหลือชีวิตน้องการ์ตูนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
แต่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท

ผมก็จะดูเฉลยไปพร้อมกับครอบครัวเราเหมือนกัน
ป่านนี้ถ้าน้องการ์ตูนดูอยู่ก็คงเอาใจช่วยนะครับ

เฉลยข้อแรกจากเรื่องงานบ้านงานเรือนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สิ่งใดที่ควรนำมาใช้
ทาถูขัดบนเขียงไม้
เพื่อขจัดคราบสกปรกที่ฝังอยู่

กุลเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

สิ่งที่ควรนำมาทาถูหรือว่าขัดบนเขียงไม้
เพื่อกระจัดคราบสกปรกที่ฝังอยู่นะครับ

เริ่มจากหั่นมะนาวออกเป็นครึ่งลูกนะครับบีบ
บีบน้ำมะนาวลงไปบนเขียง
แล้วก็ใช้เปลือกมะนาวเนี่ยขัด
อาจจะนำเกลือป่นมาโรยบนหน้าเขียงด้วยก็ได้นะครับ
แล้วก็ขัดทิ้งเอาไว้สักประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง

ตอนนี้ครอบครัวของแม่กุลได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ว่าจะสามารถได้เงินหมื่น
แล้วก็เงินแสนและเงินล้านหรือไม่
ผมเลือกเฉลยจากเรื่องความรู้รอบตัวครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุ
จะต้องขอมีบัตรใหม่ภายในกี่วัน
ตัวเลือกที่สอง สามสิบวัน
ป้าไก่เลือกตอบตัวเลือกที่สอง สามสิบวัน

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ

กรณีบัตรเดิมหมดอายุนะครับ

ให้ขอมีบัตรใหม่ภายในหกสิบวัน
นับแต่วันที่บัตรเดิมหมดอายุ

จะต้องเสียค่าปรับไม่เกินสองร้อยบาท
ผู้ถือบัตรสามารถขอทำบัตรใหม่
ก่อนวันที่บัตรเดิมหมดอายุก็ได้
โดยให้ยื่นขอภายในหกสิบวัน
ก่อนวันที่บัตรเดิมหมดอายุครับ

โอกาสลุ้นเงินล้านเท่านั้นเองนะครับ
แต่เรายังสามารถลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้ในข้อต่อไปนะครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สารากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า
ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลใด
ข้อหนึ่งค่ะ รัชกาลที่สี่

ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่

ลุ้นกันนะครับเอาใจช่วยว่าข้อนี้ต้องถูกนะ
ถึงจะได้เงินหมื่นแล้วไปลุ้นเงินแสนได้ในข้อต่อ

ผิดนะครับ
สารกลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่านี่นะครับ
สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

เงินแสนหมดสิทธิ์แล้วเหลือเงินหนึ่งหมื่นบาทครับ
กับข้อนี้จะได้หรือไม่ได้กับคำถามเรื่องอาหารครับ

ตัวเลือกใดต่อไปนี้คือ

อารีเลือกตอบตัวเลือกที่
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ทั้งหมดเสร็จทั้งหมด
คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งถ้วยที่หนึ่งครับ
ทำมาจากเมล็ดข้าวเจ้านำมาบดเป็นผงแป้ง
แป้งชนิดนี้มีความสากมือ
หากโดนความร้อนนะครับแป้งจะขุ่นและจับตัวกันเป็นก้อน
ถ้วยที่สองคือแป้งมันสัมปะหลังครับ
ตัวเลือกที่สามนี่คือแป้งข้าวเหนียว
ส่วนแป้งที่สี่ก็คือแป้งถั่วเขียว
วันนี้นะครับครอบครัวของแม่กุลจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ได้ทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน
บาท ห้าพันบาทนี้นะครับก็คงเอาไปใช้ทำอะไรก่อนนะแม่
จะเอาไว้ซื้อพวกผ้าอ้อมแล้วก็ อาหารเสริมให้น้องนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ในตอนนี้นะครับ
มีผ้าอ้อมมีอะไรขออนุญาตนะฮะขึ้น
ขึ้นที่อยู่แล้วก็เลขที่บัญชีของครอบครัว
คุณไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าแม่จ๋าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ
เราเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่จริงเพราะว่าที่มาสู้กันเนี่ย
หลายคนนะครับเพื่ออีกหนึ่งชีวิต
ที่เขาไม่สามารถมาบนเวทีแห่งนี้ได้นั่นก็คือน้องการ์ตูน
ป่านนี้ก็คงยังรอคุณแม่กลับไป ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมนะครับ
ต้องการอยากจะช่วยครอบครัวนี้นะครับผมคิดว่า
กุศลอย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะครับถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมแล้วนะฮะ
แต่สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์ส่งกำลังใจมานะครับ
ช่วยเหลือกันเป็นกำลังใจรวมทั้งคนใกล้เคียงด้วยนะ
วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตให้กับพวกเราได้รับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมากๆนะคะรายการเกมต่อชีวิต
ที่ให้โอกาสพี่กุลได้มาออกรายการนี้
เงินรางวัล ห้าพัน บาทที่พี่คุณได้วันนี้
คุณจะเอาไปใช้ซื้อข้าวของที่จำเป็นสำหรับน้อง
มันเป็นเงินที่จะไปต่อชีวิตให้กับน้อง